ใช่ใช่จริงๆแทบไม่ต้องจะคาดเดาอะไรมากเลย เออคือ

เป็นตำนานมันคือใครพี่บอยอะให้พี่บอยเฉลยดีกว่า

แต่ว่า ก็ถ้าให้พูดตามตรงคือเกิดไม่ทัน

รีซอร์ยังไงอ๋อใส่เบอร์สิบสี่เหมือนกันใช่ไหม

หนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุด
ตลอดกาลของโลกฟุตบอลคนหนึ่งเลย
ตั้งแต่แบบทันดูฟุตบอลอะครับ

จุดเด่นก็เรื่องของความเร็วเนอะ
แล้วก็การจบสกอร์ที่

อืม ก็ อืม

กองหน้าที่มีความเร็วสูงๆในยุคใหม่

ใช่แล้วก็ เอ่อ ฝรั่งเศสเหมือนกัน

ใช่ แต่ว่าเป็นเป็น รุ่นหลัง เอออันนี้ไม่เคยรู้
ผ่านมาหลายปีแล้ว

คืออองลีเนี่ยเป็นผู้เล่น

ใช่ใช่คือนักเตะระดับ
ฝีเท้าสุดยอดของฝรั่งเศสเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านที่นี่อะ

คือในยุคของอองรีเนี่ย

ที่เรารู้จักนะเอาเฉพาะที่เรารู้จัก
คนนี้ก็เป็นขวัญใจคนหนึ่งของผมเหมือนกัน

เขาชอบอยู่ลอนดอน แล้วเขา เออจูดาส
คือหักคือแบบหักกับเชลซีปั๊บไปอยู่กับอาร์เซนอล อาร์เซนอล

เอาให้ครบ นี่ไม่ไปเวสแฮมอีกทีมก็บุญแล้วนะ
จริงๆได้ไปลอนดอนให้ครบนะ เออ

องรีเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์เมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะคนโปรดของเขาครับ

คืออองลีก็ไม่ได้อยากเจอความกดดันอันนี้อันนี้พูดไว้ล่วงหน้า คืออองลีเป็นนักเตะที่ เอ่อในช่วงที่ยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นสุดยอดเนี่ยเขา ยังเขายังไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น อือฮึ อืม
เออเรื่องนี้ไม่เคยรู้นะเขาดูเป็นคนมั่นใจสูง
เดี๋ยวเราจะค่อยเล่าไปเรื่อยครับ
แต่ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ อองลีมีประเด็นอะไรกับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า ครับ
ไม่มีนะแต่เขาชอบเป็นพิเศษคือเป็นคนฝรั่งเศสที่ชอบดัช
ทั้งกองหน้าแล้วก็แบบนักเตะเทวดา
เออถ้าพูดถึงเรื่องฉายาเนี่ยนักเตะเทวดาก็เป็นฉายาสุดคลาสสิก ของฟุตบอลสมัยก่อน
คือผมโตมากับโลกฟุตบอลที่เรามีนักข่าวกีฬาเก่งที่ตั้งฉายาให้กับนักฟุตบอลได้ภัยร้อมาก
เขาก็ฉายากัปตันห้าวหัวเสือ เออ นะ เอ่อโทมัสเฮสเลอร์ยอดคนแสนคม อืม อืม
ใช่ไหมเท่เนอะ เออโรบาโตบาโจเนี่ยเทพบุตรเปียทองคำ อันนี้เท่
พี่ก็ไม่ไม่ทัน เราต้องเราต้องเป็นคนยุคหกศูนย์เจ็ดศูนย์อะ
อืม เจ้าชายหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยอืม นะฮะโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องของฉายาไป อืม อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยเคยทำงานร่วมกันเป็นระยะเวลาสั้นๆ
ในการประเดิมสนาม ในฐานะนักเตะอาชีพ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปี คนที่ให้โอกาสคนนั้นก็คือ
ที่ตูรินก็เป็นขุมนรกที่ตูรินนะครับเขาเขาก็เคยให้คำพูดใกล้เคียงประมาณนี้ อ่า
เขาถูกจับไปเล่นปีกซ้ายซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ไม่ดีไม่ดีเลย
ทั้งในฐานะนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ในฐานะของผู้ชายคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อืม อืม
เข้าใจ เพื่อนร่วมทีมสไตล์การเล่นต่างให้แบบมีไหวพลิบในการจับสังเกต
ติวเข้มแล้วกันอะเรียกว่าติวเข้มอย่างเงี้ยครับผม อีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
สิ่งที่เขา เริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มอะคือต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยอะ
ก็คือการฝึกตัวเองในฐานะกองหน้าใหม่ อ่าเพราะอยู่นู่นเล่นปีกซ้าย อยู่เล่นปีกซ้าย
อองลีไปเสียเวลากับ ตำแหน่งปีกซ้ายนานเกินไปแล้ว อืม แต่อองลีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากฝึกฝนใหม่ อื ม
ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ที่ดีและถูกต้องด้วยครับเพราะสุดท้ายเนี่ย อืม
เริ่มอยู่ในจุดที่เรียกว่าถูกที่ถูกทางมากขึ้น ก็ยิงไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก แปด
โอ้ เยอะ อืมเยอะนะ จากการลงสนามสามสิบเอ็ดเกมในฤดูกาลหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน นะครับอืม
ในฤดูการถัดมาครับ สองพันถึงสองพันหนึ่ง อองรีก็รักษามาตรฐานตัวเองครับ
ด้วยการยิงสิบเจ็ดประตูกับอีกแปดแอสซิสต์ อืม เท่าเดิมเลย
แต่ครั้งนี้คือลงสนามมากกว่าเดิมคือสามสิบห้าเกม

ใช่แต่ก็ไม่ถือว่าแย่อะไรมาก

ยังไม่มา ยังไม่มาครับยังไม่มามาที่หลัง
ถ้าดูจากผลงานเนี่ยสิบเจ็ดประตูอะ เยอะนะ อืมเยอะถือว่า อืม
ไม่ขี้เหล ดีเลยแหละ

แต่ว่าอองลีเขายังไม่ถือว่านั่นคือผลงานที่ดี
เขาเขารู้สึกว่าเขายังไปได้ไกลกว่านั้นเก่งกว่านั้น อืม
รุ่นการต่อมาก็คือสองพันถึงสองพันหนึ่งถึงสองพันสองครับ

คราวเนี้ยฤดูกาลเนี้ยเขายิง เอ่อหลัก
ไม่ใช่สองหลักสิต้องบอกว่า หลักยี่สิบประตู
ก็คือยิงไปยี่สิบสี่ประตูก็คือก่อนอันนี้ก็คือยิงคือหลักสิบใช่ไหม

จุดที่เขารู้สึกว่าตัวเองเป็น สุดยอดกองหน้าแล้วอะ
มันคือฤดูกาลสองพันสองถึงสองพันสาม
เพราะว่ารุ่นการนั้นครับอองรียิงไปยี่สิบสี่ประตู

แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยยี่สิบครั้ง
เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ ยี่สิบ ครั้ง อืม
คือยิงก็เยอะจ่ายก็เยอะ ยิงจะเท่า

ใช่คือนั่นแหละครับเป็นจุดที่ทำให้อองลีรู้สึกว่า
เขาเป็นยอดกองหน้าขึ้นมาที่สุดแล้ว

องรีบอกว่าในความเห็นของเขาเนี่ย

เวลาที่เพื่อนร่วมทีมไม่จ่ายให้เราทั้งที่เราอยู่ในโปรซิชั่นที่ดีกว่า
เรายังรู้สึกหงุดหงิดเลยเรายังโมโหเลย
องลีก็คิดกลับด้านในมุมกลับมุมเดียวกันว่าเฮ้ย
ถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ position ที่ดีกว่าเราอะ
ทำไมเราถึงไม่จ่ายล่ะเราควรจะจ่ายนะ

ใช่ซึ่งจริงเวลานับตำแหน่งดาวเซนโวสูงสุดนะครับ

ครับ เอ่อ อันนี้พูดถึง partner ของอองรีนิดนึงก็คือเดนิสเบิร์กแคมป์
เดนิสเบิร์กแคมป์ก็เคยก็เคยให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า
จริงแล้วเนี่ยที่เขาชอบอองรีเนี่ย
คือเขามองความเก่งกาดของอองรีได้แบบชัดเจน
เป็นนักเตะที่มี อัตราเร่ง ไม่ใช่ความเร็วนะ
อัตราเร่งที่เร็วมากมาก
ทำให้อองรีสามารถที่จะฉีก กองหลังทุกคนได้ อ่าอ่า

เขาเรียกสปรินต์ป่ะ มันคือสปรินต์หรือ

อ่าถ้าพูดถึงกองหลังอันนี้ผมเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่า ก็เคยมีคนไปสัมภาษณ์อองลีมาเยอะแยะเกี่ยวกับ เอ่อกองหลังที่ เขายอมรับว่าเก่ง อื
อองลีก็ list รายชื่อมาเยอะมากครับ แน่นอนคนแรกจอห์นเทอร์รี่ริโอเฟอร์ดินานด์อันเนี้ยชัดเจน อืม อ่า
คือสองคนนี้ช่วงพีคๆเนี่ยโหแล้วในทีมชาติอังกฤษอะมันก็ ถือว่าสุดยอดนะ แข็งแกร่งทั้งคู่ครับ อืม อ่าแข็งแกร่ง
อีกคนนึงก็คือวิลเลียมกัลลาส ซึ่งเป็นเพื่อนเขาเองแหละ คือคืออองลีให้คำจำกัดความของกัลลาสเอาไว้นิดหน่อย โอเค
ก็คือว่า มันมีผู้เล่นกองหลังน้อยคนมากๆในโลกนี้ครับที่จะสามารถเล่น ตำแหน่ง
กองหลังได้ทั้งสี่ตำแหน่ง อ่าโอเค
เล่นแก๊กซ้ายเล่นได้ไหมได้ แต่เขาเล่นได้ดีไหมไม่ ใช่ไหม อืม อืม
แต่การลาสเป็นนักเตะที่เฮ้ย เล่นเซ็นเตอร์แบ็กก็ได้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
เล่นแบ็คซ้ายที่เชลซีก็เล่นได้ เล่นแบ็คขวาที่เชลซีก็เล่นมาแล้ว
แล้วก็เล่นได้ดีหมดทั้งสี่ตำแหน่งเลย ใช่ใช่ใช่เออ
นี่คือจุดที่อองลีบอกว่า คนประเมิน กาลาสต่ำไปในเรื่องนี้
ซึ่งซึ่งสำหรับตัวเขาแล้วตัวเขาคืออองลีนะไม่ใช่ผม
องลีก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาเขารู้สึกว่ากันลาสเก่งกว่านั้น
เราคนมองข้ามเขาเยอะไปหน่อย อืม นะครับอืม อืมอืมอืม
จริง อ่าอีกคนนึงก็คือเลดลี่คิง
เลลี่คิงก็เติบโตมาจากอาคาเดมี่

ด้วยอาการบาดเจ็บจากการบาดเจ็บที่ค่อนข้างเยอะ ครับ
นอกจากนั้นก็มีชื่อของโคโลตูเล่ครับแล้วก็โซแคมเบล
ก็มีอยู่แล้ว เพราะสองคนนี้ก็อยู่ในช่วงยุคทอง นะครับ อองรี
ในเวอร์ชันอาเซนอนเนี่ยครับ ยิงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตู
กับอีกเจ็ดสิบสี่ assist ในพรีเมียร์ลีก อืม ความน่าอัศจรรย์ในการพังประตู โอ้ยบ้าบอ
ขององลีก็มีมากมายแต่จุดอ่อนก็คือเรื่องของการโหม่ง อืม อืม เออ
เราก็จะเห็นเนอะก็คืออองลีจะเลี้ยงบอลจากทางซ้ายใช่ไหม
แล้วค่อยผ่านกองหลังทีละคนทีละคน
แล้วสุดท้ายคือจะมาเผชิญหน้ากับผู้สาประตูใช่ไหมครับ
แล้วก็ยิงเอี้ยวตัวทางซ้ายนิดนึงแล้วก็ยิงไปเสาที่อยู่ไกลสวนประตูใช่ไหมครับ
จริงแล้วอันนี้ เราเห็นว่ามันเป็นดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายในการยิงเนาะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับอองลีเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า
เขาฝึกการยิงประตูอย่างเงี้ย มันนานมาก หลักสิบปีอืม
หลักสิบปีนะครับคือกว่าที่จะได้ลูกยิงอันสมบูรณ์แบบแบบเนี้ย
ซึ่งเอาจริงนะเราดูมันไม่ใช่ลูกที่สวยมากมันไม่ได้พิสดารอะไร

สมัยเด็กเตะบอลกันใครยิงทรงนี้เรียกลูกยิงอองลีหมดเลย
ใช่ถูกต้องแล้วทุกวันนี้ถ้าใครยิงอย่างเงี้ยอย่างมาซียาวยิงอย่างเงี้ย
เราก็จะเห็นภาพคล้ายเหมือนอองรีใช่ไหม
คืออองลีเคยเล่าให้ฟังครับว่าไอ้ลูกยิงเนี่ยเขาฝึกมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเยาวชนที่โมนาโกครับ
คือฝึกมาตลอดเลย จนกระทั่งผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะเขาไม่ได้เล่าต่อเขาเขาอาจจะไม่ได้ฝึกในช่วงที่อยู่ยูเวนตุสก็ได้ อืม
จนกระทั่งมากลับกลับมาที่อาร์เซนอลเนี่ยครับเขาก็ฝึกการยิงประตูแบบเนี้ย ตลอดหลังจบ session ปกติของการฝึกซ้อม
คืออองลีก็จะไปเดินสะกิดขอขอแรงจาก โดยโดยขอแรงกับผู้รักษาประตูสำรองของทีมในเวลานั้นก็คือ ซ้อมต่อซ้อมต่อ
ริชาร์ดไรท์สตูเทเลอร์แล้วก็แกรมสแต็ก ถ้าถ้าใครแฟน
อาฟนอนก็คงน่าจะคุ้นชื่อ สามคนนี้ ใช่ก็ก็ขอแรงครับ อ่า น่าจะได้ยินชื่อ
บอกช่วยกูหน่อยกูจะฝึกการยิงประตูมึงช่วยมาเป็น
กลับบ้านแล้ว งานเข้า เออ นั่นแหละครับก็ก็ได้ฝึก อื
ก็ฝึกอย่างนี้ครับต่อไปเรื่อยนานเข้านานเข้าอะครับ
มันก็เป็น muscle memory ก็จำจดจำได้ครับซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อ
ซึมเข้าไปในสมองแล้วก็กลายเป็นลูกยิงอองรี
เหมือนที่พี่ตะบอกในที่สุดนะใช่ใช่เป็นลูกยิงอองลีจริงจริงนะ
มันมันมันไม่ใช่ว่าคนอื่นยิงไม่ได้นะแต่ว่าเขายิงอย่างนี้บ่อยมาก
ใช่ มันคือแบบโอ้โหถ้าแล้วมันจะ คนอื่นจะรู้สึกว่าเหมือนที่บอกอะ
มันจะไม่ได้เป็นประตูที่สวยยิงแบบ เฉียบขาดอะไรแต่มัน แต่มัน
มันดูคลาสสิกอะ อ่ามันดูแบบเท่ใช่ แล้วถ้าใครยิงหลังจากเนี้ย
ก็จะเป็นลูกยิงอองลีหมดเลย อืม อ่าใช่ สแตมป์ไปแล้วว่านี่คือลูกยิงอองลี
ใช่นะครับอองรีก็อยู่อาร์เซนอลมาหกปีครับแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในปีที่เจ็ด
อืม แล้วก็ เอ่อเป็นกัปตันทีมประมาณสองปี อืมส่วนกัปตันทีมก่อนหน้านั้น อืม
ไปไปดูได้ไปฟังได้ที่ อี พี สี่ เรื่องของปาทริกเวียร่า นะครับ
นะครับ เอ้ยแต่พอพูดถึงเวียร่าก็ ไอ้ฟอร์มก็ไม่แย่นะ เฮ้ยมาอยู่นะ
คนนี้สุดยอดมาก ถือว่าดีถือว่าดี นะ คือไปคว่ำหลายทีมมาได้อะครับ
แมนซิตี้เนี่ยก็โดนมาแล้ว โดนมาแล้วครับ ดีดีดี
เกือบชนะอาเซนอนแล้วด้วยนิดนึงพลาดไปนะ
ทรงทรงกำลังมาใช้ได้เลย อืม นะฮะ ถ้าใคร นึกไม่ออกอะไรยังไง
ลองกลับไปฟังที่ อี พี สี่ ครับ พาทริกเวียร่าเราคุยค่อนข้างเยอะมีเรื่อง อืม
เรื่องชูถ้วยอะเรื่องตลกสุดละ ไม่ยอมชูถ้วย อืม ไม่ยอมชูถ้วย
แล้วก็หลายเรื่องของเวียร่าน่าสนใจแล้วเราก็แซวเขาไปเยอะ
ตอนนั้นเขาเพิ่งรับตำแหน่งนะ ใช่ใช่ นะฮะโอเคกลับมาก็คือว่า
ก่อนหน้าที่เราจะเข้าห้องอัดแล้วก็ก่อนหน้าที่ผมจะทำสคริปต์อันนี้ด้วย
เป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะพอดีครับผมไปเจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่งของโคโลตูเล่
อืม ซึ่งเป็นหนึ่งในกองหลังที่อองลีบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งในในมุมมองของเขา
คือ ตูเล่เล่าว่าตอนที่เขายังเป็นนักเตะเยาวชนเป็นนักเตะดาวรุ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่นักเตะเยาวชนเป็นนักเตะดาวรุ่งเนี่ย
เขาก็มีอองรีอยู่ในทีมแล้วเขา ก็เห็นพัฒนาการของอองรีต่างอืม
เขาก็เลยรู้สึกว่า อองลีอะถ้าให้พูดจริงๆอะ
อองลีคือคนที่โคตรโหด อืม โหดชิบหายเลย
คือเป็นคนที่เคี่ยวจะพยายามเคี่ยวเข็นเพื่อนร่วมทีมอะ
ให้ ให้ให้เล่นได้ในระดับเดียวกับเขาอะครับ อ๋อ
ไม่ได้โหดแค่กับตัวเอง ใช่แต่โหดกับเพื่อนร่วมทีมด้วย
คือนักเตะคนไหนที่ ที่ซ้อมเหยาะแหยะ
โดนด่านะอองลีเดินปรีเข้าไปด่าเลยแบบ ด่าด่าแบบด่าแรงอะฮะอืมอืม
คือ แล้วถ้าแบบคนไหนที่แบบเหมือนเหมือน mentality ไม่ได้อะ
องลีก็จะเข้าไปกระตุ้น อืม โหดนะสาย โหด อืม เออเท่ดีว่ะ อืม
สายโหด อืมก็จริงจริงก็มันเป็นเรื่องของความต้องการอะ
ที่อยากจะเห็นนักเตะที่อยู่รายล้อมตัวเองให้แบบเก่งเหมือนตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งอาเซนอลตอนนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริง ยุคไร้พ่ายหรืออะไรก็ตามแต่
ใช่ทุกคนเก่งใช่ใช่ แล้วก็เรื่องเนี้ยมันมาชัดเจนมากขึ้น
ซึ่งในสารคดีชุดนั้นเขาก็จะเห็นถึง การ การเป็น ผู้เล่นที่ดีที่สุดของ
วงการบาสเกตบอลบาสเกตบอลเขา จัดการกับเพื่อนร่วมทีมยังไง
กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมยังไง มัน คือสิ่งเดียวกับที่อองลีทำที่ อืม
จอแดนเนี่ยเขาจะเป็นพวกที่แบบ บ้าบ้าชัยชนะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นละเล่นที่แบบแค่โยนเหรียญ

คือทุกอย่างเขาคิดเป็นชัยชนะหมดเลย
ก็นั่นแหละครับ สองคนนี้คือเกลียดความพ่ายแพ้ อืม อ่า
ก็อันนี้ก็เล่าไปจริงๆมันก็มีคล้ายๆกันอีกคนนึงแต่
อาจจะยาวไปก็คือโคบี้ ไบรอัน
แต่ก็มีขออีกนิดนึงครับก็เป็นเรื่องราวของหลังจากที่เขาเลิกเล่นนะครับ
องลีก็เลิกเล่นไป อองลีก็เริ่มจากการหลังจากที่เลิกเล่นนะครับ
แต่ว่างานที่ท้าทายที่สุดงานหนึ่งของอองรีก็คือการเป็นผู้จัดการทีมของโมนาโก
แทนที่ของเรโอนาร์โดชาดิม
ในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโมนาโกอยู่ในช่วงที่
เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ ยากลำบาก
คือสไตล์ของโมนาโกเนี่ยครับเราขอเล่านิดนึง
เขามั่นใจว่าเขาสามารถหานักเตะฝีเท้าที่ดีจากช้างเผือกได้
ตัวหลักที่จะถูกขายออกไปเพื่อสร้างผลกำไรกับทีม เอ่อในฤดูกาลก่อนหน้าที่อองรีจะมาคุมโมนาโกเนี่ย โมนาโกเสียนักเตะไปเยอะมาก คิริยันเอ็มบัปเป้หนึ่งละ โตมัสเลอมา ฟาบินโย อ่า อืมอืมอืม อืม อ่าอืม โอ้สามชื่อนี้นี่ ระดับท็อป แต่ตอนเสียไอ้สามคนเนี้ยไปอะโมนาโกก็ยังอยู่ได้นะ

ใช่แล้วก็พวกนักเตะ นักเตะที่ที่เป็นดาวรุ่งที่ไปสเกาต์เอาไว้เยอะๆแล้วเราจะดึงมาร่วมทีมเนี่ย

กระดูกไม่แข็งพอที่จะขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างเงี้ย
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือเป็นแชมป์มาด้วยนะที่ปาดหน้าเปเชมาอะไรเงี้ยครับ มันมัน
ก็ต้องถูกไล่ออก แล้วอองรีก็ต้องมารับเผือกร้อน
ซึ่งเป็นเผือกร้อนที่เขาเต็มใจรับใช่ไหมครับ แต่ว่า นั่นแหละครับด้วยผมขุมกำลังที่มันไม่ได้แข็งแกร่ง
เหมือนกับเมื่อสองปีก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทำให้การคุมทีมของอองรีมันก็คุมทีมยากมาก
ใช่ครับใช่ เอ่อ วันที่อองรีรับงานวันแรกคือวันที่สิบสามตุลา เป็นวันที่เอ่อ คืออองรีรับงานพร้อมกับ วันที่รู้ว่าตอนเนี้ยนักเตะชุด อืม
ซึ่งเป็นนักเตะที่ดังมากในช่วงฟุตบอลโลกที่รัสเซีย

ก็เจ็บทำให้งานของอองลีที่โมนาโกในการคุมทีม
ที่เป็นคุมทีมครั้งแรกของเขาเนี่ย ยากมาก
เออคือทีมไม่ดีเลยเสียประตูก็ง่าย
เกมลุกก็แบบ ก็ยิงยากมากมีแค่ลาดาเมลฟาลเกาคนเดียวที่แบบ
พึ่งพึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตัวหลักที่ฝากฝังได้
ใช่ใช่แล้วก็แผนการเล่นคือด้วยความที่พอ
อองลีก็ติงเกอร์แมนเลยครับคิด หนักเลยแผนอืม
แผนการคุมทีมของอองลีตอนนั้นคือเปลี่ยนไปแทบจะ
ทุกครึ่งตอนแรกจะบอกทุกแมตช์
น่าจะทุกแมตช์นะสัปดาห์เว้นสัปดาห์อะไรเงี้ยคือ

พอหลังสี่เริ่มไม่ดีใช่ไหมครับ

คุ้นๆไหมเหมือน ทีม เหมือน ทีมไหนเออกำลังจะ แซวเลยว่าเอ๊

หลังสี่ไม่ดีแล้วเฮ้ยเล่นหลังสามดีกว่าวะ
แต่เจอแก้เกมไปแพ้เลย

ก็ทำให้อองลีสุดท้ายก็ไม่สามารถหา
แผนการเล่นที่ดีที่สุดของทีม

มาร์ติเนสมาอย่างเงี้ยแล้ว ก็ เอ่อ ผลงานเก่าๆก็ยังไม่เยอะมากครับประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะแถมเจอทีมที่ ยั่วไปครับยั่ว ไปหนักมากเงี้ยมันมันมันก็หาทรงลำบากอยู่เหมือนกัน อืมจริงๆโมนาโกปัญหามันไม่ได้มีแค่ในสนามครับ อ่า อืมอืมอืม อืม
นอกสนามก็ปัญหาเยอะพอสมควรเลยครับ
เพราะว่าเจ้าของตอนนั้นคือเป็นคนรัสเซีย
ชื่อ ดิมิทรีไลโบลอฟเลฟ อืม ตอนนั้นก็ เจ้าตัวถูกจับกุมเหมือนกันว่าเอ่อ อืม อืม
ทุจริต อืมมีทุจริตแล้วก็ มีมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุจริตเหมือนกัน
ทางโมนาโกเนี่ยเหมือนใช้เรื่องของ เงินในการหลอกให้นักเตะที่อายุต่ำกว่า
สิบหกปีมาร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ผิดกฎของ
ยูเอฟ่าเหมือนกันอะไรเงี้ย ว่าคุณแบบ คือคุณไม่สามารถที่จะไปอืม
ไป backdoor เขาด้วยการหว่านล้อมด้วยการสัญญาว่าจะให้ หรือให้จริงๆอะไรอืม
คือให้จริงแหละแต่คือมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะจริง เด็กอายุต่ำกว่าสิบหกมันก็ ยังเป็นเยาวชน ผิดกฎอยู่แล้ว
อ่ามันเยาวชน แท้ๆเลย ยังเป็นเยาวชนอยู่อะไรเงี้ย
คือคือคือใช้วิธีนี้มันก็ไม่ค่อยถูก เออ เหมือนพรากผู้เยาว์
มันไม่ค่อยถูกหลักเขาเรียกอะไรหลักของ แรงงานอะ เออ อืม อืมอืม
ก็คือ คน พนักงานหนึ่งคนที่ใช้แรงงานหนักมาก พนักงานหนึ่งคน

สุดท้ายอองลีก็อยู่โมนาโกได้ไม่นานครับก็ได้คุมยี่สิบเกม
กินเวลาจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบสี่ มกราคม อ่า
ชนะห้าเสมอสี่แพ้สิบเอ็ด โอ้โหแพ้

ปัจจุบันอองลีก็กลับมาที่

มาเป็น ผู้ช่วยทีมชาติเบลเยียม อืม

ผจญภัยในโลกฟุตบอลมา

มันไปวัดผลเขาแบบนั้นไม่ได้
ซะทีเดียวก็ต้อง อะก็ก็ลองดูผม

ลูกากูครับเขาต้องการตัวป้อนดีๆแบบเมสันเมาส์แล้วก็แบบ ช่วงที่ลูกากูย้ายมาใช่ไหมครับเมสันเมาส์ก็ดันฟอร์มตกกับเจ็บ แล้วพอ เมสันเมาส์กลับมาลูกากูดันเจ็บ เออมันก็เลยคลาดกันแต่ว่าถ้า สองคน ใช่คือถ้าสองคนนี้ได้ได้เล่นร่วมกันในระยะยาวอะผมว่า น่ากลัว อะ อืม อ่า ไม่เป็นเนื้อคู่กันสักที อ่า

เอ้ยเขายิงสวยหลายครั้งแล้วนะ ไอ ใช่ไหม เออกลับตัว ยิงอย่างเท่เลยอะ มหาเทพที่แท้ทรู เออ อ่าใช่มีมหาเทพตอนนี้ตอนนี้กำลังถ้าแฟนลิเวอร์พูลวันนี้ไหนๆก็จบเรื่องอองรีไปแล้ว กำลังแซวเรื่องมหาเทพคนใหม่คือ เอ่อซิมิคาร์ ซิมิคาร์อะ ทุกทีมต้องมีหมาเทพเสมอครับ ครับ ใครล่ะ เฮ้ยผมว่าหลังๆเขาเล่นดีกว่า
เออใช่ ใช่เออว่ะเออเออใช่ใช่ใช่โอเคนึกออกแล้ว เออเป็นมหาเทพจริงๆด้วย เทพจริงนะเว้ย นี่คือมหาเทพที่แท้ทรู เออนี่ก็หลุด
ผมผมก็ลุ้นอยู่ในฐานะแฟนหงว่า
คือแมทที่อ่าตอนนี้ที่เราอัดเนาะ
มันเพิ่งเพิ่งจบแมทที่ลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้เวสแฮมไป
มันคือการเปลี่ยนแบ็คซ้ายและแบ็คขวาลงไปสองคน
ในช่วงท้ายเกม เพื่อจะไปตั้งรับลิเวอร์พูล
ซึ่งเราก็เฮ้ยคอปไม่ทำมั่งวะ
เปลี่ยนแบ็คซ้ายคู่ลงไปโยนให้แม่ง ตายไปข้างนึง อ๋อ
อะมึงก็มึงมึงมึงเปลี่ยนแบ็คขวาลงมาแบบสองคนมายืนซ้อนกันอะ

คือไหนๆลิเวอร์พูลก็ใช้ ใช้ตัวริมเส้นในการเป็น playmaker อยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็แบบเอาซิมิคาร์ดลงไปยืนคู่โรเบอร์สันมันจะ
เอาสิน่ากลัวขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คิด

แต่หลังถ้าดูเหมือนซิมิคาจะแม่นกว่าโรเบอร์สัน

แต่แบบเกมลุกนี่คือ เริ่มเริ่มหวั่นแล้ว
เริ่มหวั่นแล้ว นะก็ติดตามกันต่อไปใช่
ก็เมื่อกี้แซวแฟนเชลซีซะหน่อยก็แบบแหม

ถ้าเวลาพูดถึงเป็นแฟนแบบเชลซีคงแบบ

พรีเมียร์ลีกปีนี้เห็นให้ชัดเลยว่าไม่ง่ายครับ

จริงๆตอนนี้เรายังไม่ได้คุยที่ที่ทีมที่อยากคุย

มีเรื่องให้คุยเหมือนกันแต่ว่าแบบยังไม่มีเวลา

มีคนสักคนหนึ่งเป็นแบบเหมือนไอคอนทีมอยู่

เดี๋ยวให้พี่บอยทำการบ้านเกี่ยวกับเวสแฮมมาดีกว่า
ประเด็น พูด อ่า เดี๋ยวถ้า เวลาได้นะ
จะทำเวสต์แฮมแน่นอน อ่า
มีมานอกเรื่องกันตอนท้ายเฉยเลย
ยังไงก็ฝากติดตามเรานะครับ
นะครับก็ทุกวันเสาร์เหมือนเดิมช่วงประมาณบ่ายสองโมง
ก็เผื่อ กลางค่ำกลางคืนจะได้ดูบอลกันต่อ

นะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปในช่วงนี้
นะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยทุกวันเสาร์บ่ายสองอย่างที่บอกแล้วก็ตาม Channel Podcast ของไทยรัฐออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น ใน YouTube ก็มี
สปอยยากอะ เออ สิบห้าเนี่ยมันมัน เหรอ
จริงมันเป็น เลขที่วงการฟุตบอลไม่ค่อยจะ สำคัญเท่าไหร่

ผมหยิบผมก็หยิบมาเพราะว่าจริงๆคนเนี้ยเป็นเป็นคนโปรด

แล้วก็ เขามีความยึดโยงกับสิบห้าอย่างมาก
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นคนนี้ยังเล่นอยู่อยู่ทีมใหญ่
แต่ว่า ยังไม่ได้ลงสนามแม้แต่เกมเดียว อืม
เอ้ยเชี่ยเออว่ะลืมเลย
แต่คิดว่าคงพอบอยบอกว่าไม่ได้ลงสนามเลย

มาใบ้ขนาดนี้ก็ลองไปเสิร์ชดู
คิดว่าก็ไม่น่าจะยากมาก

คนนี้ดีกรีเข้มบอกเลย

แล้ว เออ อ่า แต่ตอนนี้ไม่ได้ลง

นะครับนะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ

พอมีข้อมูลนะแต่ ว่ายังยังไม่ค่อย อ่า

เดี๋ยวลองลองทำการบ้านเนอะถ้าเกิด

ใช่ครับ อ่ามีอยู่นะครับ
น่าจะประมาณนี้วันนี้นะครับ
ครับ เริ่มดึกแล้ว โอเค เออดึกแล้ว
เราเริ่มหิวแล้วเริ่มง่วงกันแล้ว

ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ครับ ลาไปก่อนครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที